จากเรื่องของรวบสงัดมาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดชลบุรีตำรวจก็มีการบุกรวบหัวขโมย
คือหัวขโมยรายเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์สุดชิลเลยนะคะ ไปลักทรัพย์ของคนที่เขาอยู่บนหอพัก ชั้นสอง อืม อา
และวงจรปิดที่บริเวณด้านหน้าหอพักจับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้อย่างชัดเจนสุดท้าย
ผู้เสียหายต้องนำคลิปเนี้ยมาโพสต์ในโซเชียลเพื่อที่จะตามล่าตัวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
นี่คือวงจรปิดนะคะหน้าที่เกิดเหตุค่ะจุดนี้เนี่ยเป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนี่
แล้วก็ขับหลบหนีไปเลย อันนี้คือวงจรปิดที่บริเวณจุดเกิดเหตุบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคะตัวผู้เสียหายที่นำคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็
เรียนผ่านสื่อมวลชนรวมทั้งเป็นหลักฐานในการแจ้งความคือนายบุญชูแซ่ตั้งค่ะ
เขาเป็นพนักงานขนส่งบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็พาผู้สื่อข่าวตำรวจไปชี้ร่องรอยที่ถูกงัดถูก
หรือค้นในห้องเนี่ยในห้องเขานะคะเขาก็บอกว่าวันนั้นนะทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปเนี่ยมีหลายรายการเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำอีกครึ่งสลึงอีกสองเส้น
แหวนอีกครึ่งสลึงหนึ่งวงเลี่ยมทองต่างๆอีกหนึ่งองค์แล้วก็พระเก่าๆที่เขาเก็บไว้มีมูลค่าเยอะมากนะคะ
ถูกคนร้ายขโมยไปหลายองค์มากเออทรัพย์สินมีค่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดค่ะผู้เสียหายบอกว่าเกือบหนึ่งแสนบาท
ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมตำรวจสามารถตามรวบตัวคนก่อเหตุหัวขโมยคนนี้ไว้ได้
จับได้คาหนังคาเขาที่ห้องเช่าของเขาเลยและนี่คือสภาพที่ไปจับได้
เจ้าตัวก็นอนฟุบอยู่แบบนี้แหละค่ะให้การกับตำรวจซึ่งจุดที่เป็นห้องเช่าเขาเนี่ย
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรใกล้นิดเดียวนะ
ทราบชื่อหัวขโมยคนนี้คือนายจิรยุทธ์นะคะวัยสามสิบปี
เจ้าตัวให้การรับสารภาพแบบนี้เลยค่ะเขาบอกว่าเขาขโมยจริงเอาเงินมาจริง
เอาไปทำอะไรตำรวจถามเขาให้การบอกว่าเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แต่เขาบอกว่าปฏิเสธนะว่าไม่ได้มีการขโมยทองก็เอาพวกพระเอาอะไรต่าง
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนต่อไปนะคะทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะ
สิ่งที่ตำรวจไปเจอในห้องเช่าเขาเนี่ยมีครบเลยอุปกรณ์เสพยาเพียบบุหรี่
เบื้องต้นตำรวจก็มีการรวบตัวแล้วก็ตรวจสอบประวัติด้วย
แล้วก็พบว่าตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นาน

ก่อเหตุซ้ำอีกแบบนี้ก็รับโทษแล้วก็เข้าคุกเข้าตารางต่อไปค่ะ